คุณผู้ชมผมพาไปที่โรงเรียนวัดวงเดือนกันหน่อยจำได้ใช่ไหม
ปัญหาเรื่องของคุณครูอ้อมกับแม่ครัวป้าแต๋ว

บะหมี่สำเร็จรูปผัดที่ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีผักอะไรเลย

ตอนนี้ยังไม่มีแม่ครัวมาสมัครเลยเพราะว่ากลัวปัญหา
ล่าสุดก็มีทางด้านของผู้ปกครองนี่แหละครับเข้าไปทำอาหารกลางวันเองให้กับลูกหลานได้กินกัน
เขาเต็มใจทำถึงแม้จะไม่ได้เงินอะไรก็ตามนะฮะ
ก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของสัปดาห์ก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นจากโรงเรียนวัดวงเดือนเนี่ยนะก็มีคุณครูอ้อมคือนางสาวอ้อมอารี
ล่าสุดก็สั่งให้ป้าแต๋วคือแม่ครัวหยุดทำงานไปตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา
เพราะว่าทนแรงกดดันจากชาวบ้านแล้วก็ผู้ปกครองไม่ไหว
เมื่อวานเป็นวันแรกของสัปดาห์ที่เปิดเรียนมา
ก็หลังจากที่ไม่มีแม่ครัวก็คือป้าแต๋วคนนี้
ชาวบ้านแล้วก็ผู้ปกครองกว่าสิบคนสมัครใจครับ

ช่วยกันจัดเตรียมอาหารกลางวันให้กับนักเรียนทั้งหมด
นั้นหนึ่งร้อยกับสี่คนนะครับได้กินกัน

เพราะว่าแต่ละคนนั้นไม่ใช่แม่ครัวมืออาชีพ
อุปกรณ์ทำครัวบางอย่างของแม่ครัวคนเก่า

วิ่งกลับบ้านไปยืมวัดบ้างเอามาจากตามที่อื่นอื่นบ้างก็ช่วยกันทำนะฮะ
วัตถุดิบต่างก็เป็นทั้งเครื่องปรุงก็ซื้อมาเองจากตลาด
ตกลงบ้านไม่พอบ้างมะนาวก็ไม่พอก็วิ่งไปในสวนนะฮะ
เด็ดจากในสวนสดมาทำให้กับน้องได้กินกัน
เพราะว่าหลังโรงเรียนเขามีสวนอยู่แล้วเขาดัดแปลงเป็นสวนครัวนะครับ
เมนูแรกที่แม่ครัวเฉพาะกิจทำให้กับเด็กได้กินก็คือต้มยำไก่ใส่เห็ดฟาง
ผัดฟักทองใส่ไข่ใส่หมูบดนะฮะแล้วก็ผลไม้ก็มีเงาะโรงเรียนนะครับนี่
ฝีมือของคุณพ่อคุณแม่เด็กผู้ปกครองทำกันเองนะครับ
นางสาวสุทัชชาสดเสมอหนึ่งในแม่ครัวจำเป็นบอกว่าเมนูอาหารกลางวันที่ทำกันก่อน
ช่วยกันคิดช่วยกันทำให้เด็กนั้นยอมรับได้กินกันไป
รับว่าเกรงบ้างเพราะว่าไม่ใช่แม่ครัวมืออาชีพ
เรื่องของงบประมาณคือซื้อทางร้านเขาทำบินเงินสดเอาไว้
แล้วสุดสัปดาห์ก็จะไปรับเงินจากโรงเรียนตามงบประมาณที่จ่ายกันไปนะครับ
เป็นการตั้งเบิกตามปกติการใช้เงินทั้งหมดนั้นในมื้อนี้ สองพันกับแปดสิบ บาท
ต่อเด็กนักเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยกับสี่คนถือว่าไม่มีปัญหาอะไร
ของเยอะตามต้องการได้มากกว่าด้วยซ้ำไป
เงินก็ที่ผู้ปกครองช่วยเหลือกันก็เป็นเงินส่วนตัวด้วย
ทำให้เงินที่ใช้นั้นไม่ถึงงบแต่ละวันที่ตั้งไว้อย่างแน่นอน
ทุกคนที่มาทำครัวเป็นทีมเฉพาะกิจมาแค่หนึ่งสัปดาห์จนกว่าจะหาแม่ครัวได้
ไม่มีใครได้ค่าจ้างทุกคนมาด้วยใจ
แต่ก็มีความสุขที่ได้ทำให้กับลูกหลานของตัวเองได้กินนะครับ
ใจอะไรไหมครับ ก็มีเกร็งๆนิดนึงค่ะ ครับผม วุ่นวายโกลาหลไหมครับวันนี้ นิดนึงค่ะ ช่วงเช้านิดนึง วุ่นวุ่นหน่อยครับ คือกลัวทำไม่ทันหรือว่ายังไงครับ หรือว่ากลัวเด็กไม่กิน กลัวเด็ก มันโอเคไหมกับสอง
พันแปดสิบ บาทกับนักเรียน หนึ่งร้อยสี่ คน
ชาวบ้านและผู้ปกครองยังบอกอีกว่าสำหรับเรื่องที่ยังไม่มีใครกล้ามาสมัครเป็นแม่ครัวนั้นอาจจะมีปัญหา
เพราะว่าอาจจะมีสวดมาจากที่แม่ครัวคนเก่า

มีคนแกล้งเขาอยากจะมาฮุบกิจการเขาไปรับช่วงต่อเขา
ก็เลยไม่มีใครกล้าสมัครเพราะเดี๋ยวจะถูกกล่าวหาว่าเนี่ย
แกล้งเขาแล้วก็มารับงานต่อจากแม่ครัวคนเก่า
ส่วนอีกเรื่องที่บอกว่าผู้ปกครองไปด่าทอจนกดดันร้องไห้กับสื่อ

กลุ่มพวกเราคือผู้ปกครองเนี่ยมีคุณธรรมทำเพื่อลูกหลานไม่หวังสิ่งตอบแทน
ไม่ทราบว่าแม่ครัวเอาเรื่องที่โดนต่อว่าไปพูดได้อย่างไร
นอกจากนี้ทางด้านของว่าที่ร้อยตีธนุวงจินดา
เป็นผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่โรงเรียนนี้ตามคำสั่งของสพกับเรื่องของการเบิกจ่ายเงิน

โดยผู้ช่วยเลขาธิการสพเปิดเผยว่า
รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาได้ติดตามข่าวและบรรยายงานเบื้องต้นจากผอสพปชัยนาทแล้ว
แล้วก็ทีมงานของสปฐแล้วก่อนหน้านี้ลงพื้นที่ไปแล้ว
ก็ส่งทีมที่ปรึกษาด้านกฎหมายลงพื้นที่ด้วยรับฟังทุกประเด็นที่เกิดขึ้น

ส่วนเรื่องที่กระทบในวงกว้างสวบทจะมีการตั้งกรรมการสอบ

สุดท้ายกรรมการทั้งสามชุดที่ตั้งมาต้องตอบผลทั้งหมดทั้งมวลได้
หากใครผิดก็ต้องลงโทษตามระเบียบราชการถึงขั้นกับไล่ออกหรือว่าปลดออกอยู่แล้ว
ก็เอาใจช่วยให้น้องนั้นได้กินอาหารที่มีคุณภาพกันต่อไปนะครับ